พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำบ้างนะคะ
อันนี้มีคุณยายเนี่ยก็พาหลานชายวัยสองขวบไปด้วย
คือไปเลี้ยงวัวแล้วระหว่างที่คุณยายจะไปตักน้ำให้วัว
ก็เลยบอกให้หลานชายสองขวบรอตรงนี้ก่อน
ปรากฏว่ากลับมาอ้าวหลานหาย
ทีนี้ก็เลยต้องไปตามผู้ใหญ่บ้านตามเจ้าหน้าที่

ก็เนี่ยต้องระดมกำลังทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกู้ภัย
ชาวบ้านอีกเป็นร้อยมาตามหากัน
สุดท้ายพบว่าไปอุจจาระอยู่กลางไล่มันสำปะหลังห่าง
จากจุดนั้นน่ะไปถึงสองกิโลนะคะ โอ้เดินไกล
คันนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
โดยนางวันนาปานชาติอายุสี่สิบเก้าปี
ชาวบ้านหนองพริกหมู่เจ็ดตำบลนางรอง

ก็ต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ให้ช่วยค้นหาน้องคนนี้ตอนนี้เจอตัวแล้วนะคะ
เด็กชายวรกรปานชาติหรือน้องนาวาวัยสองขวบ

บ้านเนี่ยก็อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านติดกับไร่มันนี่แหละ
จากการสอบถามนางวันนายายของน้องนาวาเนี่ยก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเองจะไปตักน้ำให้วัวไง
ก็ห่างออกจากบ้านไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร

เอาหลานรอตรงนี้นะบริเวณสารพระภูมิเจ้าที่
ซึ่งก็อยู่ติดกับไร่มันสำปะหลังค่ะ
เพราะว่าเส้นทางที่เธอจะไปตักน้ำมันเป็นป่ารกชัด
ก็กลัวเดี๋ยวเด็กจะโดนบาดโดนป่าเกี่ยวอะไรอย่างนี้นะ
ผ่านไปห้านาทีกลับมาอ้าวน้องนาวาหายไปแล้ว

หล่นตุ๊บเลยอะ ใช่ยายตกใจมากตะโกนเรียกแล้วก็ไม่เจอ
เดินตามหาอยู่คนเดียวนานกว่าครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอ
เลยต้องไปขอความช่วยเหลือทั้งผู้ใหญ่บ้านหนองพริกกันนะคะ
แล้วก็กู้ภัยระดมชาวบ้านอีกนับร้อยคนช่วยกันค้นหา
เพราะเชื่อว่าหลานน่าจะพัดหลงเข้าไปในป่า
ยายของน้องนาวาและชาวบ้านใช้เวลาหากันนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายไปเจอน้องยืนอยู่กลางไร่มันสำปะหลังห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
สภาพเป็นยังไงรู้ไหมคะคุณ ถอดกางเกงแล้วถือเอาไว้อะแล้วก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับกองอุจจาระของตัวเอง
คาดว่าช่วงที่ยายไปตักน้ำน้องเขาน่าจะปวดท้องไงพยายามไปหาห้องน้ำเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เดินไปหาที่ปลดทุกข์ก็ลัดเลาะไปตามไร่มันสำปะหลังไปเรื่อย
ไม่เห็นห้องน้ำสักทีไปไกลถึงสองกิโลเมตรจนไม่ไหวก็เลยปล่อยตรงนั้นนะ
ไปไกลมาก ฟังเสียงน้องนาวาหน่อยค่ะ ตวดรับนาวา ทวดมารับนาวา ทวดชื่ออะไรนะ ตวดชื่ออะไร ทวดมารับนาวากลับเหรอครับ
นาวาเดินมาคนเดียวเหนื่อยไหม
นาวาบอกทวดมารับนาวาเลยนะ
เนี่ยนายอุดรปานชาติอายุเจ็ดสิบสามปีตาทวดน้องนาวานี่ค่ะเขาบอกว่า
พอรู้ว่าหลานหายตัวไปโอ้โหอธิษฐานขอเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าที่เจ้าทางให้พบหลานนะคะ
แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อน้องนาวาเรื่อย
ได้ยินเสียงตอบกลับมาก็เลยเดินไปตามเสียงจนกระทั่งเจอตัวค่ะ
ฟังเสียงตาทวดของน้องนาวาหน่อยค่ะ ใช้เวลานานไหม ไม่พอห้านาทีหลานหาย เราก็แจ้งหากันเนาะ ประมาณไม่พอห้านาทีนี่นะ นี่ นี่หาเป็นชั่วโมงแล้วหาเป็นสองสามชั่วโมงก็เดี๋ยวนี้หาถึงเห็นนี่ คือคือหาสองสามชั่วโมงแล้วไม่เจอค่อยแจ้งกู้ภัยเนาะ จ้ะนี่ นาวาถ่ายนี่ครับถ่าย
ยืนถือกางเกงอยู่ ยืนถือกางเกง หันหน้ามาตะวันออก แต่ร้องก็ไม่ร้อง น้องยังไม่ร้องนะเก่งนะคะ
หลังจากพบตัวน้องแล้วก็สร้างความดีใจให้กับทั้งยายและญาติญาตินะคะ
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านและกู้ภัยก็กำชับบอกว่า

อย่าให้ฆ่าสายตานะแถวบ้านเป็นป่าอย่างนี้ด้วยนะคะ

นาทีก็ไปไกลได้สองกิโลเลยนะเนี่ย